เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ คุณล่ะโหลดกันหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสา
มารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วม
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ สนับสนุ
โดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเวลาห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ

ในรายการที่สนุกสนานกันจริงๆร้องได้ให้ล้าน รายการลูกทุ่งที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ค่ะคุณป๋าค่ะ นะคะ โอ้โห และไม่ใช่ว่า
ระบาดกันแต่ในจอนะครับตอนนี้ระบาดกัน
ถือเลย เพราะตอนนี้จากการตรวจเช็คนะครับว่าผู้ที่มาร่วมสนุกนะครับใน My ไทยรัฐแอปพลิเคชันของเราเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยทีเดียว มือถือ ทุกวันค่ะนะคะเพราะว่าง่ายๆค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ตอบคำถาม

ครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในลุคของคาวบอย
ทำไมคะ เป็นคาวบอยด้วยเป็นม้าด้วย
ก็ตอนแรกเข้ามาในสตูคุณป่า
หลายคนถามว่าจอดม้าไว้ไหนขี่ม้ามาหรือเปล่า
บอกเลยไม่ได้ขี่ม้าแต่ให้ม้าขี่ดิฉันมา
เอาม้ามาขี่ทำไม
ว่าเป๊กเนี่ยเป็นคนรักสัตว์จริง
ล่าสุดไปเดินสวนจตุจักรมาอยากจะซื้อหมามาเลี้ยงสักตัวหนึ่ง
พอหมาน้องหมาเห็นหน้าเราปุ๊บอุ๊ยทำตาบ้องแบ๊ว
เราก็เลยไม่กล้าซื้อคุณป๋า เพราะว่าหมาน่ะมองเราแล้ว ทำไมล่ะ
มองด้วยสายตางงตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเห่าหรือจะหอนดี
เห่าแสดงว่าเป็นคนละพวกกัน แต่ถ้าหอนนี่ ใช่

เป็นพวกเดียวกัน ใช่แบบบรูอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวลงมาเช้าหมาหอนตกใจ
ที่จิตใจนะเพราะฉะนั้นรักก็ต้องรักให้ตลอดรอดฝั่ง
ถ้าคิดจะเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงเขาให้ถึงที่สุด
นี่ค่ะ นะฮะไม่ใช่เบื่อแล้วก็ปล่อยแล้วก็ไปโทษว่าหมาดุ
แต่ว่าที่อยู่ด้านล่างของเราค่ะไม่ค่อยเครียดแล้วก็น่ารัก

นี่เราไม่ได้ขังแต่เราล่ามไว้เราค่อนข้างล่ามไว้นะคะเช่นเดิม

คุณสังคุณทิพย์นะคุณจิ้งจกเขียวคุณมูซาและคุณ บุ๋มครับ

ทั้งห้าท่านนี้คือผู้ที่เข้าคิวนะครับ
จอรอที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้านคว้าเงินล้าน
จากรายการของเราโดยคุณสังเนี่ย
ก็จะขนมุกมามากมายหมดหรือยัง
วันนี้ไม่ได้เตรียมมากินหมดแล้วครับ อ๋อ

คุณสังใช้ขันที่ไหนล่ะ

อ้าวไม่ไก่ได้ไงขัน

หมดเลย ตาคุณ จิ้งจกเขียวจะเล่นมั้งขอนิด นึงได้ไหม

ขบขัน คุณจิ้งจกเขียวคะขบขันได้ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าเมื่อกี้เท้าคุณสาดเต็มเลยนะ
รสชาติไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นน่ะ
อย่างนี้ทั้งหมดนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ

เพราะว่าเขาเล่นเกมกับพวกเราไปแล้ว

ตอนนี้เนี่ยเขามีเงินอยู่ในกระเป๋านะครับ

วันนี้เขาจะมาขึ้นร้องเพลงที่๔
เพื่อจะรับสี่หมื่นบาทในวันนี้

ร้องได้ให้ล้าน
กระหม่อมมีเป่ากระหม่อม ลักษณะเหมือน
จะขึ้นมาชกมวย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่นี่ไร่วิชา
หลังจากวันนั้นไปเนี่ยพอกลับไปเนี่ย
ครับผม คุณแม่บอกว่าซ้อมกันอย่างหนัก
กินข้าวก็ให้ซ้อมเข้าห้องน้ำก็ให้ซ้อม

การที่บ้านเป็นยังไงครับการขายกระเป๋า โอ้โหพอออกรายการไปครับคนมากันเต็มเลยครับ

เป๋าเลยฮะ มางานเทกระจาดข้างร้านนะ แต่กระเป๋าลายไอ้กระเป๋าโซ

อ่าของไม่ใช่ของตัวเองก็หยิบใส่ลงไปได้ ด้วย ใช่ เวลาไปกองถ่ายชอบขโมยของคนอื่น เดี๋ยวนะโอ้ยมีเคลิ้มมีเคลิ้ม วันนี้วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากอีกเหรอคะ มีจังหวะโอ้ไม่มี

ก็เลยนำของที่ร้านมาให้ครับ

หนังสัตว์อะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะเพราะว่าเป๊กเป็นคน
อันนี้เป็นหนังภาพยนตร์ครับไม่ใช่หนังสัตว์

ใช่เขาถามว่าช้างหนูอยู่ไหน เออ
บอกเข้าไปว่าอยู่นี่

เหมือนรู้ใจ เรา เองเป็นคนชอบช้างมาก จริงๆใช่ ฮะ อ่าฮะ

ดิฉันขายให้ค่ะใบละสี่หมื่น

ห้าหมื่นนี่

ต้องมานี่ต้องมีอะไรมาส่งมาฝาก
อันนี้มีผลกับจิตใจเราเท่านั้นเอง
ไม่มีมาฝากก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่นั่งอยู่ด้านล่างไม่ไม่เป็นอะไรไม่ก็
ตอนนี้นะครับคุณนิกมาถึงเพลงที่สี่กันแล้วนะครับ
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังอินโทรเพลงที่สี่นะครับ
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

พอได้ยินเสียงอินโทรปุ๊บก็ยกมือเลยบอกสาธุขอบคุณมากที่ได้

คือเคยบอกกับตัวเองอยู่ว่าต้องมีสักวันที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้น

คุณแม่ค่ะทำไมน้ำตาซึมกันนะคะ
เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรคะคุณแม่ค่ะ

ค่ะสนุกค่ะ อะไรนะคะ
ก็ปลื้มใจ
ปลื้มใจที่ลูกได้มาลูกได้มาร้อง

นะคะก็เลยปลื้มใจ
ดีนะคุณแม่เนอะลูกทำเพื่อเรานะคะ

คุณแม่ค่ะนี่เป็นน้ำตาแห่งการเริ่มต้นของวันนี้เท่านั้น
คุณแม่ถ้าเกิดร้องในเพลงที่สิบคุณแม่จะตื้นตันและปลื้มใจกว่านี้อีก

นะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ ค่ะ

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่เกิดขึ้นในรายการของเรา
เพราะว่าทุกท่าน ที่ขึ้นมารายการของเราล้วนมีจุดหมาย
บางท่านก็ทำเพื่อค วามสนุกแต่มีอีกหลายท่านนะครับ Ba.
เขาทำเพื่อคนอื่นแล้วก็เป็นคนในครอบครัว
อย่างคุณสรพงศ์นะฮะที่ได้ล้านไปก็ทำเพื่อลูกนะครับ
วันนี้คุณนิกนะครับ จะมาทำเพื่อคุณแม่ตอนนี้นะครับรวบรวมสมาธิให้ดีนะครับคุณนิกตอบผมมาเลยนะครับเพลงที่
ได้ฟังอินโทรไปแล้วคุณนิกตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น เล่น เล่น เล่น

เอาละครับเล่นตอนนี้ทิ้งเงินสองหมื่นไว้ก่อนนะครับ

เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งรายการครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
ตัดสินใจได้แบบเข้มข้นนะคะว่าไม่ใช้

เมื่อกี้เขาก็พูดกันอยู่ไม่ยากง่ายเอง

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมาครับ

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ

เพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนต์
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล
ให้ทนบนทางไฟฝัน

ผู้คนแทร่ซ้องนะครับทางด้านล่างนะครับคุณจิ้งจกเขียวชูโป้ง

ทำไมร้องไม่ถูกใจเหรอให้โป้งเขาอะ

อ๋อเยี่ยมยอด ถูกต้องแล้วครับ นี่ มั่น

ว่าคุณนิกนะครับ

เพลงนี้ มาดูกันครับ

สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ที่เปาได้มีโอกาสมาร้องได้ให้ล้านนะคะ คือปกติก็ลุ้นแล้วก็เชียร์
ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษมากๆนะคะ
เพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มนะคะสำหรับนักแสดงนะคะนักร้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเปาแล้วก็พี่ๆคนอื่นๆนะคะ มาช่วยกันนะคะ
แข่งขันในครั้งนี้ต้องบอกว่าเงินรางวัลที่ได้นะคะนำไปมอบให้กับมูลนิธิ
ครั้งนี้ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเคยแต่ร้องเพลงตัวเอง
แต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงของใครบ้าง แล้วก็จะร้องถูกสักกี่เพลง
จะร้องผิดอาจจะหมดเลยก็ได้นะคะ ต้องลุ้นกันนะคะ
ก็สามารถมาร่วมเล่นร่วมสนุกกับเปาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปนี้นะคะ เข้าไปโหลดโดยด่วนเลยนะคะ